คุณผู้ชมดูเรื่องราวที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
ตำรวจชนบุรีไปตามจับกลุ่มผู้ชายอายุ สามสิบสาม ปี ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์
ก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้ค่ะไปซื้อม้าลักษณะคือหมดสภาพขาหักอะไรประมาณนี้ค่ะ
เลี้ยงไว้เลี้ยงเสร็จปุ๊บไปชำแหละเอาเนื้อไปขายค่ะ
ขายทั้งตามตลาดสดขายทั้งตามเพจ เฟซบุ๊ก กิโลกรัมละสักประมาณสองร้อยยี่สิบบาท ครับ
ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้แบบนี้ค่ะดูผู้การชลบุรีก็ลงพื้นที่ไปจับกลุ่มตัวด้วยตัวเองเลยนะคะ
คือด้วยความที่มันเป็นม้าเนอะหลายคนก็รู้สึกสะเทือนใจเอาม้ามากินนะฮะ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยนะคะไปจับกลุ่มนายนิรันดร์คำหล่น
อายุ สามสิบสาม ปี เจ้าหน้าที่จับกุมได้ที่บ้านพักตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ไปแจ้งความกับตำรวจว่านายนิรันดร์เนี่ยทารุณกรรมสัตว์โดยการนำม้ามาฆ่าเพื่อชำแหละเนื้อขาย
ซึ่งบริเวณบ้านพักของนายนิรันดร์เนี่ยตำรวจไปตรวจพบเนี่ยคราบเลือดยังแห้งกรังอยู่เลยค่ะ
ยึดกระโหลกม้ามาได้หนึ่งชิ้นแล้วก็พบหมาเพศผู้สีเทาอีกหนึ่งตัว
ถูกล่ามไว้แบบนี้น่าสงสาร.
กลิ่นเลือดเนี่ยคละคลุ้งเลยนะฮะแล้วก็คือถ้าเจ้าม้าตัวนี้มีชีวิตจิตใจ
มันคงแบบรู้สึกแย่นะกับการที่แบบเห็นซากของเพื่อนมันนะนะ
แล้วต้องไปดมกลิ่นของเพื่อนด้วยกันกลิ่นเลือดนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยตำรวจไปสอบถามสอบปากคำนายนิรันดร์นายนิ
ยอมรับสารภาพบอกว่าทำอาชีพนี้มานานแล้ว
โดยการหาซื้อม้าที่หมดสภาพเช่นพิการเช่นขาหัก
ซื้อมาจากฟาร์มในเขตอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนั่นแหละค่ะ
นำมาเลี้ยงไว้ก่อนจากนั้นก็จะจ้างคนมาเชื่อด
เชื่อดชำแหละเนื้อเพื่อนำไปขายตามตลาดสดไปขายตามออเดอร์ในเฟซบุ๊ก
ราคากิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบบาท
ทำแบบนี้เพิ่งทำมาห้าถึงหกตัวเอง

แต่เลิกทำมาแล้วได้๑๒เดือน
เนื่องจากว่าตัวเขาเองนายนิรันดิ์บอกตำรวจบอกว่า
ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนขาหัก
ก็เลยเลิกทำมา หนึ่งถึงสอง เดือนแล้ว
ส่วนม้าตัวล่าสุดที่เลี้ยงไว้เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะขายให้กับคนที่เขาต้องการ
ซื้อเพื่อไปถ่ายชีวิตเท่านั้น

มีข้อมูลว่าม้าที่อยู่ในการครอบครองของนายนิรันดิ์เนี่ย
มีมากถึงสิบตัวแต่ขณะนี้เหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้น
ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูการกระทำที่ผ่านมา
อันนี้เป็นลักษณะความผิดเข้าข่ายตามพรบธารุณกรรมสัตว์ถูกไหม
อีกหนึ่งข้อหาเนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรบควบคุมโรงฆ่าสัตว์อีกด้วย
เพราะว่าคุณดูสิลงคงลงค่าก็ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะ
แล้วไปขายให้กับคนที่เขาต้องการซื้อซื้อกินเนี่ย
ก็ไม่ถูกสุขลักษณอนามัยด้วย